ทีนี้ถ้าเกิดจะมาวิเคราะห์หรือประเมินสถานการณ์ต่างๆกันเนี่ยนะฮะคุณช่อฮะ เอา
เอาเรื่องของคณะก้าวหน้าก่อน จากอนาคตใหม่เนี่ยถูกยุบพรรคไปเป็นคณะก้าวหน้าใช่ไหมฮะ

โดนโทษตัดสิทธิ์กันคนละสิบปีใช่ไหมจากคดียุบพรรคอนาคตใหม่
ตอนนั้นเป็นโฆษกพักกรรมการบริหารพัก ใช่ค่ะ
เหลืออีกกี่ปีคะเนี่ยตอนนี้ โอ้โหจริงจริงไม่เคยตั้งใจนับมาเลยนะ
เพราะว่ารู้สึกว่าไม่ใช่เรื่องสำคัญ ยุบพรรคก็คือกุมภาหก
เพราะฉะนั้นก็ผ่านมาแล้วประมาณสามปีนิดๆสามปีครึ่ง
ก็เหลืออีกหกปีครึ่ง ซึ่งไม่ใช่เรื่องสำคัญ

แบนถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองสิบปีลงเลือกตั้งไม่ได้

เวลาพูดว่าถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเนี่ยมันดูน่ากลัว
เพราะเรารู้สึกว่าถูกตัดสินทางการเมืองเท่ากับทำอะไรทางการเมืองไม่ได้เลย
แต่เราได้พิสูจน์แล้วว่ามันมีทางไปเสมอ
สำหรับคนที่ยังรู้สึกว่าต้องการทำงานเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศนี้
เราทำการเมืองท้องถิ่นเราไปเป็นผู้ช่วยหาเสียงนะคะ
เรารณรงค์ทางความคิด เพราะฉะนั้นเนี่ย
โทษแบนสิบปีเนี่ยมันไม่มีความหมายอะไรหรอก
มันเพียงแค่เราลงสมัครรับเลือกตั้ง เป็นรัฐมนตรีเป็นสสไม่ได้ อ่า
ซึ่งสำหรับเรามันไม่มีความหมายอะไร

คนอื่นก็ให้เขาเป็นไปมีคนที่มีความรู้ความสามารถมากกว่าเราเนี่ย
เป็นได้เยอะแยะนะคะเราก็ช่วยทำงาน
เท่าที่กฎหมายของบ้านนี้เมืองนี้เนี่ยจะอนุญาตให้เราทำ
แต่หลายคนก็อาจจะรอไงว่าเมื่อไหร่คุณธนทรจะได้ลงเลือกตั้ง
เมื่อไหร่คุณช่อจะกลับมาคุณปิยบุตรจะได้ลงเลือกตั้ง
ซึ่งถ้าเอาตามเวลาคือหกปีครึ่ง

ไม่ต้องรอหรอกค่ะ หกปีครึ่งเผลอๆบ้านเมืองเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้ว อ่า
ดิฉันไป ขายเบเกอรี่จิบกาแฟสวยๆไม่ต้องมานั่งเครียดทำงานการเมือง
ทีนี้คณะก้าวหน้ากับพักก้าวไกล แยกกันยังไง
บางคนบอกอุ้ยหน่อเนื้อเดียวกันไปครอบงำพักเขาหรือเปล่า
หรืออะไรยังไงมันมันมีการส่งต่อกันอะไรกันเดินในทางเดียวกันหรือเปล่า
อันดับแรกหน่อเนื้อเดียวกันเนี่ยแน่ อืม เป็นองคาพยพที่เกิดขึ้นมาจากพ่อแม่เดียวกัน
ที่ชื่อว่าอนาคตใหม่ เมื่ออนาคตใหม่ถูกยุบ อ่า
กรรมการบริหารที่ถูกตัดสิทธิ์แยกไปตั้งคณะเก้าหน้า
ทำงานท้องถิ่นทำงานทางความคิดอะไรต่างตามที่ก็เห็นกันอยู่แล้วนะคะ
ส่วน พรรคก้าวไกลก็คือทำงานในสภาต่อไปก็คือเดินหน้าต่อในนามพรรคการเมืองที่ชื่ออื่น
แต่จริงแล้วมันก็คือหน่อเนื้ออุดมการแบบอนาคตใหม่ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย หน่อเนื้อเดียวกันเป็นองคาพยพที่ถูกบังคับแยก
โดยการยุบพรรคโดยนิติสงคราม เราก็ถือว่าเรายังทำงานร่วมกันเท่าที่กฎหมายจะอนุญาต
ไม่ครอบงำแน่นอนเพราะว่าอะไรมันไม่ใช่เรื่องกฎหมายอย่างเดียว
ถ้าคุณยังยึดถือว่าพรรคเป็นของคุณเนี่ย อันนั้นมันเป็นพรรคที่ยึดติดในตัวบุคคลเนาะ
แต่เราต้องการให้พักเนี่ยการต่อสู้มันยาวคุณภาคภูมิ
การต่อสู้เพื่อเปลี่ยนแปลงการเมืองสังคมไทยมันยาวเผลอๆมันยาวกว่าช่วงชีวิตเรา
เพราะฉะนั้นมันทำให้พักผูกติดกับชีวิตเราไม่ได้พักต้องมีชีวิตเป็นของตัวเอง
และใครที่มีอุดมการณ์แนวทางตรงกับพรรค ก็สามารถเข้ามาทำงานบริหารพรรค
เป็นสสของพักเป็นบุคลากรของพักแล้วนำต่อไปได้
นั่นคือเหตุผลสำคัญที่เราไม่เคยคิดว่าจะต้องเข้าไปครอบงำหรือบงการพรรค
ไม่ใช่แค่เรื่องกฎหมาย อ่า เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวี